มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มาให้คนอื่นติดก็ไม่ไหวนะไปแก้ผ้าให้เขาดูอย่างเงี้ย ติดไม่ไม่ อ๋อมาติดเอง

แล้วก็มีแม่หมอคนนี้เข้ามาออกรายการ

ที่แบบว่าแนวว่าเขาช่วยจับขโมย
ก็สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์ไปแบบ

เขาบอกว่าจะทำชุดใหญ่หรือชุดเล็ก

ชุดใหญ่อยู่แล้วชุดใหญ่เท่าไหร่รู้สึกจะจำได้

ก็มีของเครื่องเส้นไหว้อะไรใหญ่เลย
ส่วนเพื่อนเนี่ยบอกเอาชุดเล็กรู้สึกจะ หกพัน

ผลหมากลากไม้อะไรชุดใหญ่เลยนะ
ใหญ่เหมือนกันแล้วก็มีทองเทิงเยอะมาก

เข้าไปในห้องก็มีเป็นเหมือนห้องพระอะไรอย่างนี้

เขาจะใส่ชุดเป็นเหมือนแนวออกแขก

เขาก็คุยไปคุยมาทายไปทายมา
เขาก็ไล่เพลงไล่เพลงก็จะเป็นแนวภาษาแขก

ทำไมคู่เคอร์เราไม่ค่อยดี
มีรักเมื่อไหร่มันก็จะต้องเลิกกันแยกกันอะไรอย่างนี้

อะไรให้แล้วเขาก็บอกเอามือมา

เขาก็ให้ระแบมืออย่างนี้สองข้าง

มือเหลืองอลามเต็มไปหมดนะ

เสร็จแล้วเขาบอกอะ ไปแปะที่กำเนิดบุตร
เราก็ไม่เข้าใจอะไรอะ

ไม่รู้ว่าใครจะไปแล้วก็เนี่ยเหรอฮะ

อ้าวก็มันอยู่ในมืออะทำไงอะ
ใช่ไหมอยู่อย่างเงี้ยเอาแล้วยังไงเออไก่ก็ได้

เราออกมาเพื่อนก็เข้าไป

แล้วมันก็ร้องเพลงที่เขาร้องอะ
มันก็พูดภาษาที่เขาพูดอะ

จื้ออะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็น เขาพูดไม่เป็นมาก่อน
แต่มันแกล้ง มันแกล้ง
แล้วบอกรู้ไหม ป่าเนี่ย
เจ้าแม่เนี่ยแต่งตัวหรูออกไป
หูฉลาม ได้

หมื่นห้า เออ โอ้โห

ไม่ได้อะไรเลย

สามีอาจจะเห็นว่ามันเกินไปไหม

ดีนะ ก็ถึงได้บอกว่ามันก็มีช่วงโง่ของชีวิตก็ มี อืม
มันเป็นช่วงหลงงมงาย เรื่อง

จากนี่หลังๆแล้วอะหลังๆหลังๆ

ห้าแถวอาจารย์หนู อาจารย์หนู
ก็เขาก็ไปกันนะใช่ไหม ก็ต้องไป
ค่ะใช่ ก็เรียกได้ว่าตั้งแต่ศักดิ์อาจารย์หนูมา
เอาอย่างนี้ดีกว่าคือคือเวลาที่เราไปทำอย่างที่แม่บอกแม่ไม่ได้คอยวัดผลแต่ว่าแม่ก็ดีมาเรื่อย
แต่ถามว่ามีช่วงตกไหมมี ช่วงที่ไม่มีงานเลยก็มี
มันเป็นช่วงจังหวะชีวิตคน จังหวะชีวิตคนมากกว่ามันไม่ใช่ว่าของเสื่อมหรือของอะไรหรอก
แม่ก็มีช่วงที่ว่างเหมือนกัน มีมีมีมีช่วงว่างของแม่นั่นแหละธรรมะจัดสรรทำให้แม่ได้ไปเรียนรู้พุทธศาสนาอย่างแท้จริง
ยังไงฮะไปไป เจออ่า ก็ คือไม่มีงานเลยสักงานหนึ่ง ไอ้ที่แปะมาทั้งหน้าแปะมาทั้งหมดทั้งมวลนะ งานไม่มีเล
จากพิธีกรไปสิบสิบรายการอะนะแม่ ไม่มีเหลือ ละครไม่มีสักเรื่องหนึ่ง
ก็เลยไปปฏิบัติธรรม ไปที่วัดอะไรฮะ ใช่ ไปวัดหลวงพ่อกล้วยวัดป่าธรรมอุทยานที่ขอนแก่น
พอเข้าวัดนั่นแหละพวกพิธีกรรมต่างก็เลิกหมดเลย
แสดงว่าที่แม่บอกว่าแม่มูเตลูมาเต็มเหนียวแล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างดูหมอทุกหมอ
ลงทองทุกที่ สักก็สักเต็มเหนียว ใช่
รดน้ำมนต์คงลดแบบโอ้โหไม่รู้จะลดยังไงแล้ว

ต้องวิ่งชนิดที่ว่าห้ามหันหลังกลับมาด้วย

แล้วนั่งไม้กระดานไม้กระดานก็อันเท่านี้

เอาเอาขันเคาะกระโหลกแล้วก็ให้วิ่งไปเลยนะ
ห้ามหันหลังมามองนะอะไรอย่างเงี้ย
ของดีไม่ดีจะได้อยู่ข้างหลังห้ามหันมามอง

พอท่านเคาะกระโหลกปุ๊บฉันก็ลุกได้เขาก็วิ่งก็วิ่งไปตั้งไกลแล้วเท้าเปล่าด้วยอะก็วิ่งไปเอ๊ะเริ่มเหนื่อย ก็ตะโกนพอแล้วยังหยุดได้ยังหยุดได้ยังคะแล้วก็ไม่กล้าหยุดนะเพราะว่าเผื่อเขาจะไม่ให้หยุดหยุดได้ยังหยุดได้ยังจนฉันไม่ได้ยินเสียงคนเขาบอกให้หยุดหรือไม่หยุดไม่ไหวแล้ว
ไกลไปไหม ไกลสิ อืมอืม แล้วก็ ไปนี่วัดเนี่ยวัดตรงแถวปทุมนี่ก็มีไปอ่าน
น้ำมนต์กันแบบว่าโครมโครมสาดน้ำมนต์ทีคอเคยนี่แทบจะหลุดอะ แล้วก็แบบว่าเขาก็ให้เข้าไปอยู่ในพิธีเขาก็เอาดนตรีแขกดึงดืยดึงดืยดึงดืยดึงดืยดึงดืย พอเราดึงดืยคนเราเนี่ยอย่างสมมติเวลาเราไปผับไปบาร์มีเสียงปี่เสียงกลองแล้วก็เริ่มโยกเริ่มอะไรนะเขาให้เรานั่งใช่ไหมให้นั่งสมาธิอะไรเงี้ย
นั่งก็ไม่เป็นหรอกตอนนั้นนั่งหลับตาพอดึงดื๋ยดึงดื๋ยเราก็เริ่ม
เขาก็ว่าเราองค์จะลงแล้ว
ว่าเราองค์จะลงแล้วให้รับขันรับเขินอะไรอย่างเงี้ย

เชื่อไหมพัตเตอร์ไปด้วย
มันดึงเราออกไปจากตรงนั้นแทบไม่ทันเลยบอกไปไปไป
กลับบ้าน เหรอ ทำไมอะ
ก็มันรู้ว่าเราโดนหลอกอีกแล้วอะสิ
แสดงว่าที่ผ่านมามูมูมูมูมูแบบ โดนหลอกก็เยอะ มู

ทีนี้อยากจะรู้เรื่องที่ว่าพี่ตุ๊กเนี่ยไปปฏิบัติธรรม
แล้วทำไมถึงต้องไปนอนอยู่ใน ป่าช้า อ๋อ
คือวัดที่ไปเนี่ยมันเป็นป่าช้าสาธารณะ
ใครมีคนตายก็เอามาฝังเอามาฝังเอามาฝัง

ก็ยังมีส่วนหนึ่งที่คนเอาศพมาฝัง

ก็ไปฝึกแรกเนี่ย

คือด้วยความที่เป็นพิธีกรนะ
ก็จะมีคำถามเยอะมาก
คำถามเยอะมากถามถามถามถามจนหลวงพ่อบอก

ก็มันสงสัยอะหลวงพ่อทำนี้นั่น

เนี่ยนะสติปัญญาทางโลกนี่ขั้นด็อกเตอร์
แต่สติปัญญาทางธรรมศูนย์

สติสตังทางธรรมเราไม่มีหรอกแล้วบอก

ถ้าไม่มีสติก็ต้องไปอยู่โรงพยาบาลบ้าแล้วสิ

ใช่ค่ะท่านบอกมันไม่ใช่สติอย่างนั้น
สติในการที่จะ คุ้มครองกาย
วาจาใจแล้วระลึกรู้ตลอดเวลา

ชัญญะสัมปชัญญะนี่ไม่มีเลย

ก็คือกลัวอะไรเนี่ยกลัวอะไร

กลัวผีค่ะทำไมถึงกลัว

ไม่เคยอะเรารู้ได้ไงผีเป็นยังไง

คืนนี้นะไปเลือกเอาสักหลุมนึงเนี่ย นอนด้วยกันไปก่อนมีเพื่อนไงมีเพื่อนก็เลยไปกางเต็นท์สมมุติตรงนี้เป็นหลุมนี่ตรงนี้เป็นหลุม
มนี่ตรงนี้ก็เต็นท์หนึ่งตรงนี้เต็นท์หนึ่งตรงนี้เต็นท์หนึ่งคนละเต็นท์เต็นท์เล็กๆอะเต็นท์ ที่นอนได้คนเดียว แต่อยู่ใกล้ๆไม่กลัวไม่มีอะไรเพราะเรารู้ว่าถัดไปกับเพื่อนถัดไปก็เพื่อน จะได้อยู่ใกล้ๆกัน อืม

ปรากฏพอคืนที่สองหลวงพ่อบอกอ้าว
คืนนี้แยกย้ายกันไปเลือกคนละหลุม

ไอ้เพื่อนสองคนนั้นเขาก็กล้า
เขาก็ไปหลุมหนึ่งอีกคนก็ไปหลุม

เพราะเมื่อคืนไม่มีอะไรก็อยู่หลุมเดือน

แต่กว่าจะนอนได้ก็แทบตายเหมือนกันนะ
เพราะว่าวัดนี่มันเงียบมาก

ใบไม้มันเริ่มกรอบ
เวลาใบไม้ตกได้ยินเสียงอะ

คือมันเงียบมากซะจนใบไม้แห้ง
ที่มันล่วงจากต้นไม้ลงสู่พื้นดัง

เสียงปลวกกัดไม้

ถ้าเราปรุงแต่งเราก็คงอยู่ไม่ได้

กำหนดรู้อยู่กับลมให้ได้ตลอดเวลา

คือแม่ไม่เจอแต่ว่าเหมือนเจอ

คือเขาจะมันมืดมาก
เขาจะจุดเทียนไว้ให้เทียนที่เหลือจากเทียนพรรษาที่คนถวายนะ

คือทั้งหมดทั้งมวลทั้งป่าช้าเขาจะจุดอันนี้ไว้ให้เราอันเดียว
มันก็จะเป็น ไปอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็เราก็จะ
มีความเราใส่นาฬิกาที่มันเป็นพรายน้ำเราก็จะเห็นว่าประมาณสักตีสองก็มีคนมาดับเทียนให้เราดูนาฬิกามันหลับหลับตื่นตื่นตีสองมีคนมาดับเทียนให้
ที่มาดับ ช้าจางปกติเนี่ยมันก็น่า

หมดนี่ตีสองอะไม่มาดึกจังเขาบอกเมื่อคืน

เพราะว่าก็พยายามไม่ปรุงแต่งด้วยความกลัวนะ
ถามว่ากลัวไหมกลัวนะกลัวขนาดที่แบบกระดูกกระเดี้ยวเนี่ยมัน

ถ้าเราปรุงแต่งนะคงวิ่งตับแลบอะ
อีกสิ่งหนึ่งที่แม่บอกว่าเสียงเปรต

คือแม่ก็ไม่รู้ว่าอันนั้นคือเสียงเปรต
เอาเป็นว่าเมื่อแม่ไปวัดหลวงพ่อกล้วยเนี่ย
ไปมาเป็นสิบปีแล้วเนี่ยแม่ก็จะได้ยินเสียงเสียง

เสียงวีดเหมือน
เหมือนเสียงจิ้งหลีดเสียงเครื่องเสียงที่มันวี่

เพราะว่าเกิดมาก็ไม่เคยได้ยินเสียงเปรต

จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง

อะ เราก็เลยแบบอืม

ได้ยินตอนที่หลวงพ่อให้ศีลให้พร
มันคือเขาจะอัดเทปหลวงพ่อเทศทุกวัน

ก็เลยบอกให้เขาส่งมาฟังหน่อยสิ

อุ้ยเสียงนี้ฉันได้ยินมาเป็นสิบปีแล้ว

แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นเสียงเปรต
ท้ายท้ายท้ายเทปเนี่ยหลวงพ่อจะ confirm

บอกว่าได้ยินไหมว่าตอนเช้าเนี่ย

ก็เป็นเปรตเข้ามาขอส่วนบุญ
เวลาที่เราให้ศีลให้พรเขาก็มารับ

ก็เลยอ๋อนี่เอง

เราก็จะไม่รู้ว่าคืออะไร

เราก็จะกรวดน้ำอุทิศให้เขา

เราก็จะกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขา

อ่ะตอนนี้นะฮะก็มีโทรศัพท์และดุงโรคพ่อญาติมาจ่อให้ไป
ภวตุสัพพมังคลัง วตาสัมภสังฆานุ ภาเวนะสัทธาโสที ภาวันตุเต
ได้ยินเสียงหวีดร้องไหมตอนเช้า
ช่วงที่รับพรให้พร แล้วเขาก็ไป

เนี่ยค่ะพอดีหลวงพ่อ confirm ก็เลยอ๋อ

เสียงนี้นี่เองที่เราได้ยินมาตั้งเป็นสิบปีอะ ที่ไป วัดนี้เสียงวีดน่ะ นั่นแหละ แล้วเสียงเนี้ยก็ไม่ได้ เมื่อกี้คือเสียงอุ้ยเหมือน จังเลยคุณกัญชัย เหมือน อ๋อ ยาวตลอด นี้เลยอันนั้นต้องเสียงออกจากรูรู
มีตลอดนะ คือถ้าบอกว่าเป็นเสียงจิ้งจกเล
เสียงเครื่องเสียงมันก็ต้องมีตลอด เครื่องเสียงก็เครื่องเสียงอันเดิมมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
มามั่งไม่มามั่ง ซึ่งคนที่ไปนั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็จะไม่
ได้ยินเสียงออกมาจากลำโพงแต่จะเป็นเสียงบรรยากาศที่อยู่ในรอบ วัดจะเป็นเสียง นี้ ใช่ ใช่ ใช่แต่เราคิดว่าหลายๆคน
คิดว่าเป็นเสียงจิ้งหรีดเลไล แต่ถ้าจิ้งหรีดไม่ใช่ไม่ใช่เสียงนี้ นะ
มันจะต้องมีจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ ดจิ๊ด เออ เออ อันนี้มันจะแหลมอะแหลมเปียบเลยเสียงแหลมมากอะ เออ แต่สิ่งหนึ่งเห็นว่าแม่เป็นคนที่ชอบไปสี่สังเวย

คือตอนแรกเนี่ยแม่มีโอกาสได้ไปพุทธคยาก่อน
พอไปพุทธคยาก็เริ่มกระเทิบมาเป็นสี่สังเว

สองรอบแล้ว ครั้งแรกเลย ฮะ

ตรงที่ที่แสดงปฐมเทศนา

แล้วก็ที่จะมีกุฏิของพระพุทธเจ้า

ก็พอไปยืนตรงนั้นแล้วเนี่ย

คือเมื่อเห็นเมื่อเห็นสถานที่ตรงนั้น

ดีแบบว่าพอยืนมองแล้วก็ ร้องไห้จากน้ำตาไหลธรรมดาเป็นสะอึกสะอื้นเลยอะ
เป็นสะอึกสะอื้นหยุดไม่ได้

จากผู้หญิงที่ดุดุดุดุดุดุดุดุจริง ดุมาก
อยู่ดีทำไมหันหน้าเข้าวัดเข้าวาได้ไงแม่
แล้วเราคิดว่ามันเป็นธรรมจัดสรรมันถึงเวลาของเราหรือเปล่า
คือเราก็อาจจะมีบุญเก่าๆของเราหลงเหลืออยู่บ้างนะ
ว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเข้ามาศึกษาพุทธศาสนา
หันหน้าเข้าวัดปฏิบัติธรรมบ้างนะรักษาศีลอะไรอย่างเงี้ย
ว่าใช้ชีวิตสำเร็จเทเมามาก็เยอะไง
Wild life อะแบบว่าเป็นคนสุดโต่งมาก
เมื่อก่อนเวลาโมโหเคยจะฆ่าคนเพราะความโมโห

ไม่แต่ว่าไม่ได้ละลานใครนะต้องมีเหตุ
ต้องมีเหตุกระทบปล่อยวางไม่เป็น
กระทบมาก็กระเด้งกลับไปแรงมาแค่ไหนก็แรงกลับไปเท่านั้น

หนูสองคนน่ะแม่วิธีจะเข้าวัดยังเข้าไม่เป็นเลย
คือเข้าไปมูเตลูหนูไปได้ไปไหว้พระหนูไปได้
คุณคนเดียวผมกราบพระไหว้พระทำบุญเข้าวัด
อาจจะยังไม่ถึงเวลาแม่ก็ได้กับตัวเองว่า

เพราะว่าช่วงนั้นมันมีวิกฤตที่บอกว่างานหายหมดเลย มัน
มันกลุ้มใจจนถึงที่สุดเหมือนกันไม่ใช่

เข้าไปหาวิธีดับความคิดของตัวเอง

เชื่อไหมตอนนั้นแม่คอเลสเตอรอลแม่พุ่งไปสี่ร้อยกว่า

คือหมายความว่ารายได้ที่มีทุกเดือนเดือนต้องเท่าไหร่เท่าไหร่
เหลือศูนย์แต่ในขณะที่รายจ่ายเท่าเดิมก็ฟุ้งซ่าน
มันเป็นธรรมะจัดสรร ธรรมะจัดสรร
สุดท้ายแม่อยากให้แม่ช่วยฝากแง่คิดเนี่ยตัวหนูเองเนี่ยแหละตัวนั้นด้วย
แต่อยู่ที่ว่าแอปใครแอปมากแอปน้อย
เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าอะไรที่ทำแล้วสบายใจแล้วไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนคนอื่นทำไป
แต่อย่าไปหลงอยู่กับมันนัก
ก็คือมันจะต้องมีวันหนึ่งที่พอละ
มันจะต้องมีวันหนึ่งที่คิดได้ว่าเออพอละ
จริงแล้วทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราทั้งหมด
ทั้งหมดไม่เกี่ยวกับใครเลย
ตัวเราคนเดียวล้วน
พระเจ้าก็ช่วยไม่ได้จริงค่ะ
พระเจ้าจะเป็นที่พึ่งทางด้านจิตใจได้
แต่ถ้าพฤติกรรมแล้วต้องเราคนเดียว

วันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะสำหรับตุ๊กดวงตานะครับที่มาร่วมมูกับเรานะครับ

วันนี้เราได้อะไรกลับไปคิดว่าสิ่งที่เราทำกันอยู่มันถูกต้องแล้วเหรอ

เอาอย่างนี้ดีกว่าไปทำบุญกันดีกว่าพี่